แต่อีกหนึ่งเรื่องอันนี้เป็นอุทาหรณ์สำหรับเด็กที่ไปเล่นที่สนามเด็กเล่น
มักจะเกิดอุบัติเหตุกันอยู่บ่อยครั้งอยู่แล้วค่ะ
แต่คราวนี้นะหนูน้อยคนนี้ห้าขวบเล่นของเล่นอยู่ดี
ขาเนี่ยดันไปติดอยู่ระหว่างร่องของสะพานซึ่งเป็นเหล็กเอาออกไม่ได้ค่ะ
ต้องใช้เครื่องที่เป็นเครื่องเจียหินมาตัดออกแล้วก็นำตัวเด็กส่งโรงพยาบาลนะคะ
เหตุนี้เกิดขึ้นภายในโรงเรียนบ้านหนองโบดอยู่ตำบลหนองโบด

ผู้ที่ประสบเหตุก็คือเด็กชายกัลยากรหรือว่าน้องเนม
อายุเพียงแค่ห้าขวบเรียนอยู่ชั้นอนุบาลสองค่ะ
ช่วงบริเวณหัวเข่าข้างขวาของน้องไปติดคาอยู่ระหว่างช่องเหล็ก
คุณผู้ชมอาจจะเห็นภาพไม่ชัดนะเพราะว่าเราต้องเบลอภาพนิดนึง
คือเข่าน้องไปติดขัดอยู่ตรงช่องเหล็กของเครื่องเล่นสะพานเหล็กแบบทรงตัวค่ะ
ติดแน่นเลยดึงเข้าก็ไม่ได้ขยับก็ไม่ได้เนี่ยภาพแบบนี้เลย
ติดคาอยู่อะค่ะดึงออกไม่ได้ค่ะดึงเองน้องก็ร้องน้องก็เจ็บ
อืม เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องมีการใช้เครื่องหินเจียมาตัด
มาตัดเพื่อจะเอาเหล็กออกไม่อย่างนั้นก็คือออกไม่ได้
ใช้เวลาตัดกันอยู่นะคะประมาณสามสิบนาที
พอตัดเหล็กออกมาได้สำเร็จแล้วก็ช่วยน้องเนมออกมาได้อย่างปลอดภัย
โอ้โหพ่อแม่ผู้ปกครองคุณครูโล่งอกเลย
รีบนำน้องส่งโรงพยาบาลนางรองเลยค่ะ ภาพสิครับตอนเขาตัดเนี่ย
มันร้อนนะครับ มันร้อนมันเป็นเครื่องตัดเหล็กอะคุณ
มันจะมีสะเก็ดไฟออกมาเพราะฉะนั้นน้องเองเด็กอยู่
น้องก็ร้องด้วยน้องก็กลัวด้วยนะคะแต่ต้องบอกว่าน้องเคราะห์ดี
พบเพียงว่าน้องเนี่ยมีแค่รอยช้ำรอยแดงที่บริเวณหัวเข่าเท่านั้น
ไม่ได้รับอันตรายอะไรมากมายขาไม่ได้หักกระดูกไม่ได้หัก
นางพิกุลนะคะน้าของน้องแนมเนี่ยนะน้องเนมเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าจากที่คุณครูในโรงเรียนโทรไปบอก
คุณครูบอกว่าคุณน้าน้องเนมอะตกของเล่น
แล้วก็หัวเข่าไปติดอยู่โอ้โหคุณน้าตกใจเลย
รีบเดินทางมาที่โรงเรียนทันทีแล้วก็เห็นภาพของหลานเนี่ย
ส่งเสียงร้องร้องไห้เด็กก็ร้องไห้ด้วยความกลัวนะคะ
สงสารจับใจเลยแต่ว่าพอเจ้าหน้าที่เนี่ย
ช้เครื่องตัดเหล็กช่วยออกมาได้ไม่ได้รับบาดเจ็บคุณน้าก็โล่งอก
โล่งใจกันไป เหตุการณ์นี้ถือว่าเป็นอุทาหรณ์
ให้กับพ่อแม่ผู้ปกครองรวมไปถึงคุณครูนะคะ ครับ
เพราะว่าเครื่องเล่นหลายต่อหลายอย่างในโรงเรียนน่ะ
ชนิดมันอันตรายต้องมีพ่อแม่มีคุณครูคอยดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ
แล้วรวมไปถึงบางทีมีสนงสนิมแบบนี้ก็เป็นอันตรายเหมือนกัน
อันนี้บอกกับทุกคนเลยพ่อแม่ผู้ปกครองดี
ฉันมีประสบการณ์การเล่นของเล่นแล้วตกลงมา
ไปโรงพยาบาลเหมือนกันนะเจอกับตัวเองเลย
ใบตองเขาค่อนข้างจะสน ชอบจะไปแทะเหล็กอะไรพวกนี้
ไม่ใช่แทะค่ะไม่ใช่สนิมนะคะจะมาแทะเหล็กได้นะคะ
แต่ว่าต้องฝากเตือนไว้ต้องอยู่ในความดูแลของคุณครูเป็นอย่างดี
ถ้าเกิดปล่อยเด็กไปเล่นแบบนี้คุณครูต้องให้การดูแลนะ
บอกแบบนี้แล้วกันนะครับคือในต่างประเทศอะไรเนี่ย
เขาทำให้มันเป็นมาตรฐานยังไงรู้ไหมเครื่องเล่นแต่ละอย่างเนี่ย
มันจะมีป้ายบอกไว้ว่าเหมาะสมกับเด็กอายุวัยเท่าไร
เพราะว่าบางวัยบางอายุตัวมันใหญ่เกินไปแล้ว
เล่นกับบางสิ่งบางอย่างไม่ได้ เพราะฉะนั้นบางที่เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนจากอุปกรณ์ที่เป็นเหล็กแบบนี้
เป็นพลาสติกเพื่อป้องกันความรุนแรงก็มีเหมือนกันนะคะ
ไปต่อกันที่ปฐุมธานีค่ะคุณผู้ชมอาสาสมัครกู้ภัยอุทัยธานี
เข้าช่วยเหลือปลดล็อกรถกระบะโตโยต้าทะเบียนบใบไม้ททหาร เจ็ดสามเจ็ดแปด จังหวัดชัยนาท
ก็เลยติดรถยนต์ไว้แล้วก็เปิดแอร์ไว้ลูกกำลังหลับสบายเพลินไม่อยากปลุกลูกออกมา
ส่วนมากแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นลักษณะนี้ก็คือลูกหลับแล้วไม่อยากจะปลุกด้วยความเป็นพ่อเป็นแม่ใจไง
เป็นห่วงไม่อยากปลุกแต่เป็นแบบนี้ไงคะ
ห่วงลูกผิดนะคะคุณผู้ชมทิ้งลูกเอาไว้ในรถลำพังแล้วทำยังไง
สตาร์ทรถไว้ลืมนำกุญแจสำรองออกมาจากรถสิคะ
อ้าว ก็เปิดรถไม่ได้ อ้าว
ใช่ค่ะลูกก็หลับอยู่นะคะตัวเองก็กลับเข้าไปในรถไม่ได้
ใช้เวลาช่วยกันงัดประตูรถเนี่ยประมาณสิบนาทีถึงปลดล็อกกุญแจออกมาได้โอ้โห
โล่งอกทั้งคุณพ่อทั้งคุณแม่เลยยืนลุ้นเป็นห่วงลูก
ลูกเนี่ยคุณดูแบบเบาะสามขวบ หลับอยู่ลูกก็ไม่รู้อีโน่อีเหน่นะ
คุณพ่อก็ขอบคุณไปยังตำรวจสพนฉางด้วยขอบคุณเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่เข้าให้การช่วยเหลืออย่างรวดเร็วจนลูกเนี่ยปลอดภัยนะคะ
อันนี้เป็นอุทาหรณ์อีกหนึ่งเรื่องฝากเตือนไปยังคุณ พ่อคุณแม่เห็นลูกหลับอย่าคิดว่าปล่อยลูกนอนในรถแล้วตัวเองจะลงจากรถได้ ค่ะ
เหตุการณ์แบบนี้ข่าวออกบ่อยมาก
อ่าและมีอีกหนึ่งเรื่องก็คือแวะลงไปซื้อของ